ก็ไม่ใช่แค่เรื่องการจัดการอะไรต่าง
ทั้งเรื่องการต้อนรับนักกีฬาการไปรับไปส่งนักกีฬาจากสนามบิน

ก็ต้องมีรถมารับเป็นการจัดการของฝ่ายจัดการแข่งขัน

ก็เลยทำให้สุดท้ายเจ้าภาพจัดการแข่งขันอย่างฟิลิปปินส์